คาดว่าอาจจะเป็นปมเรื่องของการฆ่าเพื่อหวังเงินประกันนะคะ
ตำรวจเนี่ยวันนี้นำหมายสารไปรวบตัวสองสามีภรรยาอ้างตัวเป็นร่างทรง
แล้วก็เป็นคนบงการฆ่าม่ายสาวรายนี้ค่ะ
เสียชีวิตในสวนยางพารานะคะเอ่อนางสาวปิ่นมณีสมศักดิ์ค่ะ
ผู้เสียชีวิตรายนี้นะคะถูกคนร้ายจ่อยิงที่กกหู
ก็เสียชีวิตอยู่ในสวนยางพาราเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ตำรวจใช้เวลาไม่นานค่ะจนรู้ตัวมือปืนคือนายวิทยุทธ์นะคะ
หรือว่านายโกนะคะนายวิทยุทธ์เนี่ย
สุดท้ายก็เข้ามอบตัวกับตำรวจสพเขาพนมเมื่อแปดกรกฎาคม
แล้วสารภาพว่าวันนั้นไปดักรอนางสาวปิ่นมณีที่สวนยาง
พอมาถึงปุ๊บก็ลั่นไกลใส่สองสำนัดแต่กระสุนพาดเป้า
ก็เลยเข้าไปเจาะยิงซ้ำแล้วก็หลบหนี
ทีนี้พอถามถึงปมเหตุเนี่ยนะคะในวิทยุทธ์ซัดทอด
ไปถึงนางสุพัตราและนายสุรชัยสองคนนี้เป็นสามีภรรยากัน
อ้างตัวเป็นร่างทรงเจ้าแม่กวนอิมมาขอดูดวงให้กับตนเอง
แล้วก็หลอกเอาเงินไปจนหมดตัวแล้วก็บังคับให้มาทำงานด้วยกัน
ที่อำเภอเขาพนม ในวิทยุทธ์เนี่ยบอกว่าตอนนั้น
ลูกชายของนางสุพัตราเนี่ยคบหากับลูกสาวของนางสาวปิ่นมณี
ผู้เสียชีวิตนี่แหละนางสุพัตราก็ออกอุบาย
หลอกลูกสาวของนางปิ่นมณีให้ไปบอกแม่บอกให้ทำประกัน
ทำประกันชีวิตสิวงเงินห้าล้านบาทเดี๋ยวจะออกเงินให้
แต่มีข้อแม้ว่าถ้าหากว่าตัวเองเป็นอะไรไปต้องแบ่งเงินประกัน มานะ
อะไรอย่างนี้นะคะลูกสาวของนางสาวปิ่นมณีก็หลงเชื่อ
ก็พาแม่ไปทำประกันตามข้อตกลงนี้
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายวิทยุทธ์บอกว่านางสุภัตราเนี่ยมีเรื่องต้องใช้เงิน
ก็บังคับนะคะวางแผนบังคับให้ตนเองไปฆ่านางสาวปิ่นมณี
แล้วก็เอาชุดที่ใส่มาที่บ้านเพื่อเผาทำลายหลักฐาน
ซึ่งตำรวจตามไปตามคำให้การนะคะไปเจอค่ะไปเจอกองขยะและกองขี้เท่า
ซึ่งถูกเผาไปแล้วแล้วไปเจอชิ้นส่วนรองเท้าผ้าใบเหลืออยู่
ก็ได้ตรงนี้เก็บมาเป็นหลักฐาน
หลังจากนั้นตำรวจขอสารออกหมายจับนางสุพัตรากับสามีค่ะ
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วตามไปจับได้ทั้งสองคนเลยที่บ้านนะคะ
ตำบลถ้ำใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ว่าทั้งสองคนนี้ยังให้การปฏิเสธตำรวจยังไม่เชื่อ
เพราะหลักฐานพยานชัดเจนก็ควบคุมตัวไว้นะคะ
ขณะที่ลูกสาวของนางสุพัตราก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์อะไร
เดินหนีไม่เชื่อว่าแม่จะเป็นคนบงการฆ่าผู้อื่นเพื่อหวังเงินประกันค่ะ